มาดูโจรชุดชะนายโผล่อีกแล้วนะครับ
คราวนี้ไปโผล่อยู่

นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก

ที่หอพักเนี่ยส่วนใหญ่โดนบ่อยนะคุณ
บ่อยก็เวลาห้องหอพักต่าง

ใช่จะไปแอบก็เดี๋ยวเหม็นอับนะคะ
คนร้ายยกไปทั้งพวงแล้วครับ

ซึ่งผู้เสียหายเป็นน้องนักศึกษาอายุสิบเก้าปี
บอกว่าถูกโจรเข้ามาขโมยชุดชั้นใน
ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้
ลักษณะเป็นคนร้ายที่เข้ามาโดยใจเย็น

ยกไปทั้งพวงแบบนี้เลยคุณเห็นไหม

นี่มันก็คือแบบเป็นพื้นที่ที่เดินถึงง่ายเลย
ใช่ครับนักศึกษาบอกว่าโอ้โห
แล้วก็เลือกไปแต่ตัวราคาแพงนะตัวที่ฉันซื้อตาม
ตลาดนัดทำไมไม่เอาไป เจ็บใจตรงนี้แหละนะครับ คนร่วมหอพักแถวนั้นซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาหญิงก็บอกว่าโอ้ตรงนี้มันเกิดเหตุบ่อยนะครับ ตาถึงเนี่ยเหรอ
มีรอปภแต่รอปภก็อาจจะดูแลได้ไม่ทั่วถึง
ดังนั้นอยากให้ตำรวจเข้ามาช่วยกันตรวจสอบดูแลแล้วก็รีบจับกลุ่มคนร้ายให้ได้เร็วที่สุดนะครับ
แต่ว่าเห็นหน้าของคนร้ายชัดเจนนะจากกล้องวงจรปิดนะคะ